คุยเรื่องความรักหน่อยปัจจุบันชายอายุห้าสิบแปดมีความรักไหมฮะ?

ไม่ใช่ครับรักแม่คุณแม่ผมรักมาก

มันไม่ควรที่จะเอาเรื่องสิ่งพวกนี้มาทำให้เราเราทำ
ในสิ่งที่ทุกวันนี้มันจะเป็นบรรทอน อืมอืม
เรามีความรักเราก็ต้องไปดูแลคนที่เรารัก

เพราะฉะนั้นมันไม่มีใครเข้าใจเราหรอก

ไม่ต้อง เนี่ยมันทำให้รู้สึกว่า

ผมเลิกกับแฟนผมมาสองคนเพราะสิ่งนี้เลย

ถ้าเรามีเขามาเป็นแฟน

ก็คืออาจจะช่วยเหลือคนน้อยลง

เขาบอกว่าถ้าพี่ไม่ถ้าพี่ไม่เลิก

มันก็ไม่ใช่ใครที่คนอื่นอะ

ตัดปั๊บ ตัดน้ำยังตัดไม่ขาด

แต่แรกๆรู้อยู่ว่าเราทำงานร่วมกตัญญู
พี่น้องหนูหลายคนญาติหลาย
ว่ามึงจะเอาลูกเขยเป็นสัปเหร่อเก็บศพ

แล้วทำงานอะไร
โหมันเป็นอะไรที่เจ็บมากพูดกับเรา บอกไม่ต้องหรอก โอเค
พี่ไปเองไม่ต้องบอก ผมเดินออกมาจากจากชีวิตเขาเลย ครับ

โอ้โหมันอะไรที่เจ็บมากพูดกับเราอืมบอกไม่ต้องหรอกค่ะผมเดินออกมาจากชีวิตเขาเลย